วันนี้มีความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองที่น่าสนใจอยู่หลายเรื่องนะครับ
รวมทั้งการที่น้ำมนตรีนำคณะรัฐมนตรีแล้วก็ผู้บัญชาการเหล่าทัพเข้ารดน้ำดำหัว
ขอพรประธานองค์คมนตรีและรัฐบุรุษเนื่องในเทศกาลสงครานหรือว่าปีใหม่ไทย

บรรยากาศรดน้ำดำหัวเข้าขอพรจากประธานองค์คมนตรีในปีนี้
ผลเอกเปรมติลสุรานนท์เปิดโอกาสให้นายกรัฐมนตรี
คณะรัฐมนตรีและเหล่าทัพรถน้ำเท่านั้น
เนื่องจากไม่ค่อยสบายโดยพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ยืนยันว่าได้ยึดถือตามที่พลเอกเปรมบอกมาตลอด
ว่าเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
ขณะนี้บ้านเมืองกำลังก้าวสู่ประชาธิปไตยที่เป็นสากล
เพื่อเตรียมไปสู่ประชาธิปไตยที่มีธรรมาภิบาล

และยังบอกด้วยว่าทุกคนเป็นห่วงสุขภาพป่า
อยากให้แข็งแรงอยู่กับทุกคนนาน
ขณะที่พลเอกเปรมกล่าวขอบคุณนายกรัฐมนตรี
ที่นำผู้บริหารประเทศผู้บัญชาการเหล่าทัพ

จะประสบความสำเร็จในการบริหารประเทศ

ผมจะพยายาม
พยายาม เฝ้าดูว่านายก จะพาประเทศของเรา ไปได้สำเร็จ

อย่างไรก็ตาม ผมมั่นใจในนายก

พอเหล่าทัพตำรวจ
ว่าจะเป็นแรงสนับสนุนที่ดีของนายก
ส่วนปฏิกิริยาหลังนายสมชัยสัจพงศ์
ปลัดกระทรวงการคลังยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่ง
เพราะไม่พอใจถูกย้ายให้ไปดำรงตำแหน่งเลข

หากข้าราชการคนไหนไม่พอใจก็ให้ลาออกไป
ก็เขาลาออกจะยั้งเรื่องอะไร
มีรอยร้าวเกิดขึ้นหรือเปล่าคะนายกตามแบบนี้ ผมหนักแน่นพอนะ ออกมาอีกใครอยากออกออกมาอีก ขณะที่นายสมชัยได้ส่งข้อความผ่าน
ของผู้สื่อข่าวกระทรวงการคลัง โดยได้ขอบคุณสื่อมวลชน
ที่ทำงานร่วมกันมาถึง ยี่สิบแปด ปี โดยจะขอจดจำความสุขนี้ในใจตลอดไป
ส่วนพลเอกอนันตพรกาญจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ระบุว่าการตัดสินใจลาออกของนายสมชัยไม่เกี่ยวกับการโยกย้ายของกระทรวงพม.
เพราะก่อนจะมีคำสั่งนายกรัฐมนตรีได้พิจารณาอย่างละเอียดแล้ว
และการให้นายปรเมธีวิมลสิริจากเลขาธิการสภาพัฒน์
ข้ามมานั่งเป็นปลัดกระทรวงพัฒนาสังคม เพราะต้องการให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลง
ซึ่งคนในกระทรวงต้องทำใจ
นอกจากนี้ยังมีความเห็นถึงคำสั่งของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ที่แต่งตั้งให้นายสกลทีพัทยกุลอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์
ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกกปปสเป็นรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
แทนพลตำรวจเอกชินทัศน์มีสุข
ซึ่งนายนิพิษอินทรสมบัติรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ระบุว่าเป็นการลาออกหลังจากไปพบนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เมื่อไม่นานมานี้
ทำให้เข้าใจได้ว่าเป็นการใช้ธรรมเนียบรัฐบาล

จึงอยากให้ตระหนักว่าธรรมเนียบรัฐบาลมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ใครก็ตามที่ใช้สิ่งของราชการไปทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในธรรมเนียบรัฐบาลจะลงโทษ